ต่อไปแป้งกับแหนมรณเดชนะคุณแป้งหลังจากที่ก็ครองตัว
เป็นโสดหลังจากที่เลิกรากันไปกับสามีนะฮะ
ตอนนี้ก็ควงออกงานกับคุณแหนมแล้วก็สุดเขินเลยนะคะ
ก็ยอมรับว่าออกที่มาออกงานคู่กันนั้นไม่เกี่ยวกับค่าตัว

ซึ่งทั้งงานนี้ทั้งสองให้สัมภาษณ์คู่กันเป็นครั้งแรกอีกด้วย
ซึ่งงานนี้ไม่พลาดเลยนะคะที่นักข่าวจะไปขอสัมภาษณ์อัปเดตเรื่องหัวใจ
ต่างคนต่างยอมรับคบกันในฐานะแฟนยอมรับแล้วนะครับ
รับว่าความรักนั้นทำให้ใจกระชุ่มกระชวย
แพลนวาเลนไทยซึ่งตรงกับวันเกิดสาวแป้งแหนม

วันนั้นอาจจะมีการมีงานไปร้องเพลงแต่ไม่รู้ว่าแป้งจะไปด้วยไหม

ถ้ามีโอกาสว่างตรงกันก็จะไปฉลองด้วยกัน

ส่วนเรื่องครอบครัวทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเจอกันแวว
นะคะต่างฝ่ายต่างไฟเขียวให้ทั้งคู่
ส่วนอนาคตต้องดูกันไปเรื่อยวันนี้ตอบเท่าที่ตอบได้

มีแฮชแท็กพิเศษขึ้นมานะครับ
หลังจากคู่นี้เขาออกงานร่วมกันเมื่อคืน
สาวแป้งเขาบอกว่าใครว่าใครว่าแหนมเปรี้ยวหวานจะตาย

หวานจะตายว่ะ คุณหนุ่มคน
คนชมคุณว่านุ่มขึ้นเยอะตลอดเลย
คนเรานี่แปลกเนอะจังหวะชีวิตนี่มันแบบว่า
ช่างแบบว่าอย่างแป้งเหรอ
หมายถึงว่าทำไมมันไม่เจอไอ้แหนมซะตั้งแต่แรกนะ